เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะต้องบอกว่าเถื่อนจริงๆ
กลุ่มวัยรุ่นไปจอดรถดักซุ่มแล้วรอคู่อริ
พอเห็นเขาผ่านมาก็ยิงปืนออกมา
พอยิงออกมาจนกระทั่งไปถูกน้องคนหนึ่งในกลุ่มนี้
แล้วไม่พอยังพยายามจะวิ่งตามทำร้าย

และนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามช่วยน้องคนที่ถูกกระสุนปืน
อายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ภาพนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่กำลังให้การช่วยเหลือ
ด้วยการพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของน้องคนนี้
แต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ

ตำรวจสพพิมายพอรับแจ้งเหตุว่ามีคนทำร้ายกัน
อยู่ที่ถนนสายพิมายหินดาด
ตรงนี้คือบริเวณแยกยูคาที่เขาเรียกกันค่ะ
ที่นครราชศรีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานี่เอง
อย่างที่เล่าเด็กชายอายุสิบสี่ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะคะ
ยังไม่ทราบขนาดจุดที่โดนยิงคือด้านหลังของน้อง
พอนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเสียชีวิตยื้อไม่ได้
มีคนเจ็บอีกสามคนยังเป็นเยาวชน
ถูกอาวุธมีดไล่ฟันแขนข้อมือได้รับบาดเจ็บตามๆกันไป
หนึ่งในกลุ่มเยาวชนน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชม
เล่าแบบนี้ว่ากลุ่มของพวกผมประมาณ หกเจ็ด คน

คืนก่อนเกิดเหตุมีการจัดงานปาร์ตี้กัน
ผมก็นัดเพื่อนมาเที่ยวกันตรงจุดนี้
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มคู่อริ
ขี่รถเก๋งขับรถเก๋งมาจอดซุ่มอยู่โดยที่พวกน้องก็ไม่รู้ค่ะ

ปรากฏเปิดฉากยิงมาที่กลุ่มพวกเขาเนี่ยหนึ่งนัด
ที่เห็นเบอร์เมื่อสักครู่น่าจะเป็นขวดเหล้านะคะ
ที่แตกแล้วเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
หลังจากนั้นถูกเปิดฉากยิงมาที่กลุ่มพวกน้องอันนี้
น้องให้การแบบนี้นะด้วยความตกใจ
ก็เลยทำให้วิ่งหนีกันคือวิ่งหนีตายเอาง่าย
หลังจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
กลายเป็นว่าเพื่อนอายุสิบสี่เนี่ยโดนยิงค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสภพิมาย
คุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนนะคะ

คาดว่าน่าจะลงพื้นที่ไปยังบริเวณริมถนนตรงนั้น

จะนำอาวุธปืนไปโยนทิ้งตรงจุดนั้นด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่พบอาวุธแต่อย่างใด
ไปดูบรรยากาศงานศพของเด็กที่ถูกยิง

ที่วัดสำริดตะวันตกที่อำเภอพิมายค่ะ

ผู้สื่อข่าวเองก็ได้พูดคุยกับทางด้านของยายของน้องสิบสี่

นี่เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพาไปหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกนำมาโยนทิ้งไว้บริเวณนี้
ยายของน้องอายุสิบสี่ยายสำรวยเล่าแบบนี้บอกว่า
พอรู้ว่าหลานถูกยิงยายโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจ

วันเกิดเหตุหลานไปกับเพื่อนที่อยู่ในบ้านระแวกเดียวกันไปกันสองคน

และเอาจริงยืนยันยายเชื่อว่าหลานไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
อยากให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตำรวจตอนนี้กำลังสืบสวนหากลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่นะคะ
คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ